เรื่องของน้องผู้หญิงคนหนึ่งอายุสิบสี่ปี
ที่ออกมาเปิดเผยออกมาบอกว่า

ข่มขืนกระทำชำราวทั้งหมู่บ้าน

เกี่ยวกับเรื่องการสั่งฟ้องนะครับท่านผู้ชมครับ

กรณีที่แม่ของเด็กหญิงวัยสิบสี่ปี
ไปแจ้งความกับตำรวจสพโคกลอย
บอกว่าลูกสาวเนี่ยถูกชายในหมู่บ้าน
ที่อำเภอตะกัวทุ่งจังหวัดพังงา

พาไปข่มขืนกระทำชำราวกว่าสี่สิบคน
ต่อเนื่องนานพอสมควรนะฮะ
ก็มีการตรวจสอบพยานหลักฐานต่างนะครับ
จนสามารถ ออกหมายจับจับผู้ต้องหาได้สิบเอ็ดคน
คนเนี่ยประกันตัวออกมาสู้คดีได้สิบคน
ส่วนอีกคนนึงตอนนี้ยังฝากขังอยู่ที่เรือนจำจังหวัดพังงา
เนื่องจากไม่เข้าหลักเกณฑ์การขอใช้เงินของกองทุนยุติธรรมในการต่อสู้คดี

เกิดข้อพิพาทเกิดขึ้นในหมู่บ้านด้วยซ้ำ
เพราะคนในหมู่บ้านก็มองว่าแหมมันทำให้หมู่บ้านเขาเสื่อมเสียชื่อเสียงหมด
อีกมุมหนึ่งก็มองว่าก็เด็กมันโดนอย่างนี้เนี่ย

ล่าสุดนายสรรเพชรทิพย์มนเทียนทนายความของกลุ่มผู้ต้องหา

หลังจากที่สารจังหวัดพังงาทำการฝากขังผู้ต้องหาทั้งสิบเอ็ดคนแล้ว

วันนี้อายการจังหวัดพังงานัดผู้ต้องหาทั้งหมด
มาส่งฟ้องที่ศาลจังหวัดพังงานะครับ
แล้วก็พบว่าอายการได้ทำการขอฝากขังอีกครั้งหนึ่ง
ก็ถือว่าเป็นการฝากขังครั้งที่หก

อายการสามารถขอฝากขังผู้ต้องหาได้ไม่เกินเจ็ดครั้ง
คาดว่าอายการจะส่งฟ้องผู้ต้องหาทั้งหมด
ในการฝากขังครั้งที่เจ็ดก็คือครั้งหน้า
หลังจากนั้นก็จะเป็นขั้นตอนกระบวนการในชั้นศาลแล้ว
สารท่านก็จะสืบพยานหลักฐานอะไรต่าง
แล้วจะพิพากษาว่าอย่างไรอันนี้ต้องรอฟังนะครับ
ส่วนทางตำรวจพลตำรวจรีบุญทวีโตรักษาผู้บังคับการ
ตำรวจภูทรจังหวัดพังงาบอกว่า
ก่อนหน้านี้มีการร้องเรียนเรื่องพฤติกรรมของพนักงานสอบสวน
คดีดังกล่าวแล้วก็เสนอให้เปลี่ยนตัวพนักงานสอบสวน
ซึ่งกองกำกับการตำรวจภูทรจังหวัดพังงา กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพังงานะครับ
สรุปเบื้องต้นได้ภาคทันโทษทางวินัยโดยการคาดโทษเอาไว้
ส่วนด้านรูปคดีถือว่าไม่มีผล
ตำรวจจะให้ความเป็นธรรมอย่างเต็มที่กับทั้งสองฝ่ายนะครับ